มาดูเรื่องของวันหยุดช่วงเดือนหน้ากันหน่อย
ก่อนหน้านี้มีการเล็งกันไว้

เขาบอกมีการคาดการณ์ว่าจะหยุดประมาณแปดวันกันหรือเปล่า
สรุปแล้วเอาสรุปแบบนี้
เมื่อวานนี้มติคอรมอออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
เราได้หยุดทั้งหมดด้วยกันสี่วัน

คอรมอไม่ได้เห็นชอบนะให้มีการหยุดชดเชยวันสงกราน

เอามาวางไว้ที่เดือนกรกฎาคม
คอรมอลไม่ได้พิจารณาเรื่องนี้
ตามที่มีการส่งต่อกันในโลกโซเชียลมีเดีย สองสาม วันที่ผ่านมาจนทำให้อาจจะมีวันหยุดถึง แปด วัน
นายกบอกว่าถ้าหยุดนานขนาดนั้นงานราชการเองก็จะมีปัญหา
เพราะฉะนั้นหยุดดราม่าเรื่องนี้กันได้แล้วฟังเสียงนายกค่ะ
เรื่อง
วันหยุดราชการพิเศษอะไรที่ว่ามาเรื่องสงกรานต์เนี่ย
ที่เคยมีคนไปแพร่ว่าจะหยุดแปดวัน

ผมก็ได้สั่งการให้ไปพินาว่าจะเอาไปสอดใส่ตรงไหนนะ
อาจจะเป็นสามวาระอะไรทำนองเนี่ย
อย่างน้อยก็สมมุติว่าหยุดเสาร์อาทิตย์

ก็จะเหลืออีกสองวันก็ไปหาวาระที่จะเติมแบบนี้เข้าไป

ไปเลยนะคะแล้วหยุดวันไหนบ้าง

ปีนี้วันอาสานหบูชาและวันเข้าพรรษาตรงกับ
ซึ่งมันตรงกับวันเสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นจะได้มีการหยุดชดเชยนะคะ
วันที่หกและวันที่เจ็ดกรกฎาคม
ทำให้เดือนหน้านี้เดือนกรกฎาคมใครที่จะวางแผนไปเที่ยว
วางได้เลยค่ะเพราะคุณมีวันหยุดต่อเนื่องสี่วัน
นับไปเลยสี่ ห้า หก เจ็ดกรกฎาคม
ขณะที่ธนาคารและสถาบันการเงินก็ให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขเดิม
คือห้ามหยุดต่อเนื่องกันสามวันนะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานธนาคาร
ใครที่จะไปธนาคารไปสถาบันการเงินหยุดแค่สามวันเท่านั้นเองค่ะ
นอกจากนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังมีมติเห็นชอบ

กำนันให้ผู้ใหญ่บ้านให้แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนัน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ
เป็นกรณีพิเศษเจ็ดเดือนด้วยกัน

ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติหน้าที่

นายกรัฐมนตรียืนยันแบบนี้นะคะ

เป็นศูนย์เกือบสามสิบวันแล้วแต่ยืนยันว่ายังคงจำเป็น
ต้องคงพรกรฉุกเฉินต่อไปหลังหลายประเทศมันกลับมาระบาดรอบสอง
หากไม่มีกฎหมายฉบับนี้มาบังคับใช้อย่างทันท่วงที
สถานการณ์ภายในประเทศคงไม่ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้
และที่สำคัญจากนี้ไปค่ะต้องมีการเปิดภาคเรียน
ก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วก็จะมีการผ่อนปลนกิจกรรมต่าง
มีความเสี่ยงรวมถึงจะเปิดให้ต่างชาติเข้ามาในประเทศด้วย
เพราะฉะนั้นพรกรฉุกเฉินยังคงมีความจำเป็นในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ค่ะ